มีแฟนข่าวคนไหนเป็นสายเดินป่าไหม?
ลุยป่าเดินเทรลวิ่งเทรล
ที่ขึ้นเขาอะไรแบบนี้คุณผู้ชมครับ

ไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรในการดูทาง

ครับแต่พอขาลงเขาบอกเขาหาลูกศรทางลงเขาไม่เจอ

ยังดีนะโทรให้เจ้าหน้าที่มาช่วยได้ครับ

เมื่อวานนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทางศูนย์เนี่ยเขารับแจ้งเหตุสพสัตหีบครับ
รับแจ้งมาจากทางโทรศัพท์ว่า
คนที่เป็นนักวิ่งเทรลนะชื่อคุณอภิรักษ์ไตรกิษยากุลอายุสามสิบหกปี
พลัดหลงอะดิติดค้างอยู่ในป่ากลางหุบเขาดินคุณผู้ชม
หาทางออกไม่ได้ครับอยู่ในซอยอู่สาวิตรีออโต้หมู่หกตำบลสัตหีบจังหวัดชลบุรี

ระดมกำลังเดินเท้าปูพรมค้นหา
ไปยังจุดที่ผู้พลัดหลงส่งพิกัดมาให้
ก็มันจะห่างจากถนนสายหลักเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรครับคุณผู้ชม
หากันอยู่หนึ่งชั่วโมงเจอครับสุดท้ายเจอคุณอภิรักษ์ครับ
อยู่ในพิกัดห่างเชิงเขาไปประมาณห้าสิบเมตร
นำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยโอ้โห
พี่อภิรักษ์เอ้ยโชคดีจริงพี่ มันมืดแล้วด้วยนะ ค่ะ ใช่

พี่อภิรักษ์เล่าให้ฟังว่าเขาออกจากบ้านมาคนเดียวด้วย
มาออกกำลังกายมาเดินเทรลตั้งแต่บ่ายสองของเมื่อวานนี้
เดินไปถ่ายรูปไปถ่ายวิวเนินหินไปในช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
แต่ขากลับนี่สิ หาลูกศรของเส้นทางลงเขาไม่เจอครับ อา
เขาใช้เข็มทิศหรือเขาใช้อุปกรณ์แทรคเกอร์อะไรสักอย่างไม่รู้นะ
แต่หาไม่เจอจนตะวันตกดีแล้วพี่เบิร์ตเอ้ย
ในป่านี่มืดสนิทเลยนะ มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บ
พี่อภิรักษ์บอกแหมมั่นใจจริงหลงและกูแบบนี้
ลงแล้วแน่ก็เลยโทรขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่
คิดเลยเล่าเลยเล่า

สุดท้ายก็ทุกคนมาช่วยกันตามหาจนเจอพี่เขา
พี่เขาก็ขอบคุณทุกฝ่ายเลยครับ